แล้วคุณผู้ชมล่าสุดนะคะคนในวงการบันเทิงเราเองเนี่ยโดนไปแล้วนะคะ
ล่าสุดนะคะแม่โบแวนด้าถึงกับออกอาการเซ็งค่ะ
โอนเงินสั่งซื้ออาหารแต่กลับถูกบอก

ใช่นะคะซึ่งล่าสุดเราเจอตัวแม่โบนะคะ
เจ้าตัวก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะ
บอกว่าเกิดจากวันหนึ่งเห็นในเพจเขาแบบว่ามีภาพกุ้งแดงสเปน
กุ้งแดงเขาบอกว่าเป็นกุ้งสเปน

ก็เลยทักไปที่เพจที่เขาบอกว่าโพสต์ออกมานะคะ

เราด้วยความสะพาวของเราเองละ
แล้วค่ะ มีหนำซ้ำโอมโอนปุ๊บนะคะ ก็โดนบล็อกปั๊บ ยอมรับว่าเสียดาย เพราะว่าไม่คิดไม่ฝัน
ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองค่ะ เดี๋ยวไปฟังเรื่องนี้จากปากของแม่โบแวนด้าหน่อยค่ะ เราด้วยความสัมภาษณ์ของเราเองแหละ เราไปดูแค่ยอดฟอหมื่นหนึ่งแล้วก็ผู้ติดตามกดถูกใจก็ก็เท่ากันหมด
แต่ว่าที่พลาดหนักเข้าไปอีกก็คือเราไม่ดูคอมเมนต์ใต้ภาพว่ามันไม่มี
อันนี้ทิกง่ายเลยนะถ้าสมมุติว่าใครจะไปซื้อเพจไหน
พยายามดูคอมเมนต์ใต้ภาพว่ามันมีการสื่อสารมันมีการตอบรับอะไรกลับกันไหม
ถ้ามันไม่มีเนี่ยให้คิดในใจเลยว่าเฮ้ยอาจจะไม่ใช่
เสียไป สองพัน เยอะนะ
สำหรับโบก็เยอะแล้วได้สี่ตัวตัวละห้าร้อย
ไม่เคยโดนเลยนะโมไม่เคยอันนี้ครั้งแรกแล้วแบบ
แวนด้าพลาดได้ยังไงเนี่ยกับกุ้งแดง
ก็อย่าเชื่อใจใครง่าย
เวลาจะโอนเวลาอะไรไปก็แบบเช็คให้ดีอะไรอย่างนี้
อะไรก็แล้วแต่อย่างอย่างโทรศัพท์หรือให้แอดไลน์โดยแบบอะไรอย่าง
โบจะไม่เคยเลยคือเบอร์แปลกโบไม่รับ
คือไม่รับอะไรเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเจอในรูปแบบไหน
ก็อยากให้ระวังตัวแล้วก็เช็คให้ดีก่อนทุกช่องทาง
นี่แหละค่ะแม่โบก็ฝากเป็นข้อคิดเตือนใจเลยนะคะ
สำหรับใครที่ชอบสั่งอาหารออนไลน์อยากให้เช็คข้อมูลให้ดี
ก่อนจะทำการโอนเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ส่วนวันเกิดของน้องมะลิที่ผ่านมานะคะโอ้โหแป๊บเดียวลูกสาว
ขวบแล้วจ้านะคะทางแม่โบก็บอกว่าเป็นการจัดการที่บ้านแบบเรียบง่ายมากนะคะ
ก็มีการสั่งอาหารทำบุญวันเกิดเลี้ยงคนแถวหมู่บ้านค่ะ
เรียกว่าสุขทั้งผู้ให้แล้วก็อิ่มใจทั้งผู้รับเลยค่ะ
ส่วนของขวัญวันเกิดน้องมะลินะคะก็มีทวงถามแม่โบเหมือนกันค่ะ

แล้วก็บอกว่าอยากจะไปญี่ปุ่นแล้วก็สิงคโปร์กับคุณแม่นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะน่ารักมากเลยนะคะ